ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ต่างก็มีการปรับตัวเป็นไปตามสถานการณ์การไว้ทุกข์ในบ้านเรา
ด้วยการแต่งกายชุดสีสุภาพนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
วัดโพหรือวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ไปด้วยชาวต่างชาติที่สวมใส่เสื้อผ้าสีสุภาพ
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของกลุ่มทัวร์
ที่เดินทางมากรุงเทพมหานครในช่วงนี้

จะเข้าไปชมความงดงามของพระบรมมหาราชวัง
บริษัททัวร์ต้องปรับเปลี่ยนแผนการเดินทาง
พร้อมให้คำแนะนำในเรื่องการปฏิบัติตัวของนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิด
โชคดีที่ลูกทัวร์ของเธอส่วนใหญ่
ทราบข่าวและหาข้อมูลมาก่อนเดินทาง
จึงทำให้หลายคนเตรียมเสื้อผ้าสีสุภาพมาด้วย
เขาทราบมาก่อนแล้วนะคะว่า
ก่อนหน้านี้นะคะว่าว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาก็เตรียมตัวก็มามาไฟล์เอาท์กันอีกที
ว่าสรุปแล้วเป็นยังไงก็แจ้งไปเมื่อคืนนี้ค่ะ
ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนิดหน่อยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยออกคำแนะนำสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยว
วางแผนเดินทางมาไทยในช่วงนี้ว่า
คนไทยกำลังสวมใส่ชุดสีขาวดำเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไม่ได้บังคับผู้เยี่ยมเยือน แต่ถ้าเป็นไปได้ควรสวมใส่ชุดที่แสดงความเคารพเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ
ผู้มาเยือนควรละเว้นจากการทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือไม่สุภาพ
สถานที่ท่องเที่ยวยังคงเปิดให้บริการตามปกติ ยกเว้นพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวัง
รัฐบาลขอความร่วมมือจากองค์กรต่างๆ เช่นบาร์ ไนท์คลับ พิจารณาเรื่องการเปิดให้บริการในช่วงนี้
กิจกรรมด้านวัฒนธรรมยังคงเปิดตามปกติ แต่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมให้เหมาะสม
บริการด้านคมนาคม ธนาคาร โรงพยาบาล และหน่วยงานอื่นๆของภาครัฐยังคงเปิดตามปกติ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับบริษัททัวร์จะทราบวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องมากกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาด้วยตัวเองค่ะ
ส่งผลให้เสื้อผ้าสีสุภาพกลายเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่มีความต้องการสูงบนถนนข้าวสาร
หลังทราบข่าวขณะเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
และร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสียของคนไทย และไม่คิดว่าการท่องเที่ยวจะลำบากขึ้น Uh, because it's the death, the death of the king, and to show respect for the Thai citizens. I saw on T V last night they were saying that people should try to show respect for the country you're in. You should try to show respect for their condition, their traditions. So the Thais are all wearing black, so I thought the least I could do is wear black too, because I do enjoy Thailand. It's a nice country.
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่า
นักท่องเที่ยวเกือบร้อยละร้อยที่ถนนข้าวสารต่างสวมใส่เสื้อสีสุภาพ โดยเฉพาะสีดำ
สะท้อนให้เห็นว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้รับรู้และเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี
นัทวสาลิขิตพิเชษกุล แม่ค้าขายเสื้อยืดที่ถนนข้าวสารให้สัมภาษณ์ว่า
นับตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
ต่างชาติก็เข้ามาถามหาซื้อเสื้อสีดำจำนวนมาก
หลายคนรู้สึกเศร้าไปกับคนไทย

ปราศจากเสียงดนตรีที่เคยคลึกคื้นยามค่ำคืน
ตั้งแต่ที่มีข่าวว่า ในหลวงท่านสิ้นก็คือมีต่างชาติเข้ามา หาซื้อเสื้อดำกัน

เกรดเขาก็คือขายราคาปกติ ไม่เคยอัพ แล้วถ้าคนไทยก็ยิ่งลดให้ใหญ่เลยค่ะ จะลดให้ลง เพราะอยากให้ใส่เพื่อในหลวงอะค่ะ
ก่อนหน้านี้นายอิทธิฤทธิ์กิ่งเล็กประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ให้สัมภาษณ์ว่าหากใช้วิธีประชาสัมพันธ์
เชิญชวนชาวต่างชาติให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย
จะทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจวิถีของคนไทย
ไปพร้อมกับการท่องเที่ยวที่มีหลายมิติได้
เพราะมั่นใจว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่
จะเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี